เรื่องราวเหลือเชื่อกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างพลอยเป็นแม่เนี่ย
เวลาลูกเจ็บลูกป่วยเนี่ยมันทุกข์ทรมานใจนะ
เหมือนอย่างพี่พีชทองเจือนักแสดงรุ่นใหญ่เองก็เหมือนกันค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีว่าลูกสาวคนโตของพี่พีชเนี่ยน้องเซย่า
ป่วยเป็นไทรอยด์ป่วยจนขนาดที่ว่าน้องเนี่ยต้องหยุดความฝันของตัวเองในการที่จะเป็นศิลปิน
เพื่อที่จะมารักษาตัวพอรับการรักษาเสร็จปุ๊บก็เหมือนจะดีขึ้นนะ
แต่จู่ค่ะค่าไทรอยด์ก็กลับขึ้นมาสูงอีกครั้งหนึ่ง
ทำเอาพี่พีชและภรรยาต้องเครียดกันอีกนะคะเพราะว่าเป็นห่วงลูกมากแหละ
แต่ไม่น่าเชื่อนะจู่ก็มีสิ่งอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นกับน้องเซย่า
คือพี่พีชบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไปไหว้หลวงพ่อวัดเจดีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ
ท่านก็ทักมาว่าให้พาลูกสาวเนี่ยมาด้วยนะ พอไปถึงค่ะก็ไปทำพิธีขอขมากรรมแล้วปรากฏว่าจู่ๆค่ะ
น้องเซย่าก็ร้องไห้ออกมาแบบนี้แบบที่ไม่รู้ตัวเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของพี่พีชกันหน่อยค่ะ
ในความเป็นพ่อกับแม่เนี่ยเราก็ เป็นห่วงก็อยากหาวิธีต่างๆเออทุกคือทุกๆทางทางแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนอนาคต ทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเนี่ย
และไม่ต้องทานยาที่มันแรงตลอด
พาน้องไปกราบเจดีหลวง
ซึ่งเจดีมีอายุประมาณหกร้อยกว่าปี

คราวนี้ก็มันก็มีวาระที่มันมหัศจรรย์เกิดขึ้น
เราก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้งมงายไม่ได้ลบหลู่

แล้วเพราะเอิญว่ามันเกิดสิ่งที่แบบ
ที่เราไม่คาดคิดแค่

ถ้าสมมุติว่าหนูนั่งดูคลิปหนูก็คงไม่เชื่อใช่ไหม
แต่นี่มันเจอกับตัวเองหนูแบบตกใจมากค่ะ

ซึ่งคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นรายการที่ครอบครัวนี้
มีชื่อว่ากินอินมูค่ะ

อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามชมเรื่องราวเหลือเชื่อแบบเต็มได้เลยนะคะ
ที่เราเห็นเนี่ยเป็นคลิปที่คุณแม่เขาลงไว้ก่อน
ส่วนกินอินมูเนี่ยอยู่ในยูทูป
คุณผู้ชมก็ไปหาดูติดตามกันเองได้เลยนะคะ
น้องก็บอกเองนะว่าความรู้สึกส่วนตัวมันอธิบายไม่ได้เหมือนกัน
น้ำตาที่มันไหลมันไหลไม่หยุดเลยน้องบอกเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นก็เป็นเรื่องความเชื่อกันแล้วกันนะคะ ก็แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะมาก ค่ะ
คุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ